แผ่นดินไหวนะครับจุดศูนย์กลางอยู่ที่อำเภอบางกระทุ่มจังหวัดพิศนุโลก
แน่นอนว่าชาวบ้านเนี่ยแตกตื่นนอนไม่หลับมันรู้สึกได้
ใช่ค่ะชาวบ้านหลายคนบอกไม่ทราบ
นึกว่ารถบรรทุกอะไรเสียงดังมาวิ่งผ่านหน้าบ้านมันสั่นไปหมด
มันสั่นอย่างนั้นเลยนะฮะ
แล้วที่สำคัญคือณขณะนี้เนี่ยเขาตรวจสอบพบว่า
มันเป็นรอยเลื่อนใหม่ซ่อนตัวอยู่ใต้ดินถึงหนึ่งร้อยปีนะฮะ
ปรากฏเมื่อคืนที่ผ่านมาเอาไปดูคลิปเหตุการณ์กันหน่อยนะครับ

เฮ้ยเสียงอะไรอะ ลมเหรอ ใช่ มันสะเทือนแมวสะดุ้งไปหมดเลยค่ะ มันสั่นทั้งบ้านเลยนะ

พอกลับมาเปิดกล่อง

นี่เราแผ่นดินไหวเหรอ

บอกบ้านสั่นเลยแมวสะดุ้งเลย

ที่รัก
กล้องบ้านนี้ทั้งภาพทั้งเสียงชัดดีเหลือเกิน

นี่ฮะนี่ ฝ่ายของแฟนนุ่มก็ออกมาจากด้านในห้องนะครับ
นี่แมวสะดุ้งไปหมดเลยเห็นไหม
มันปุกปักปุกปักนะเสียงนะ
เขารับรู้ถึงแรงสั่นสะเทือนนะฮะมีเสียงดังด้วยนะครับ
เขาบอกมันเหมือนรถบรรทุกขนดินขับผ่านบ้านอะ เหมือนที่ท่านได้ยินนะฮะ
แผ่นดินไหวในครั้งนี้เนี่ยหลังจากเกิดเหตุนะครับทุกผู้ชมครับ
พอตรวจสอบแล้วเนี่ยนะครับ พบว่ามันมีระดับ ไหวเนี่ยขนาด สี่จุด
ความลึกลงไปใต้ดินเนี่ยห้ากิโลเมตร
อ่าแล้วก็รับรู้ได้ถึงพื้นที่สามจังหวัดด้วยกันนะครับ
พิศนุโลกพิจิตรแล้วก็กำแพงเพชรนะครับ
นี่ตรงนี้นะฮะจุดศูนย์กลางนะครับแผ่นดินไหวนะฮะ
ที่จังหวัดพิจิตร เมื่อสักครู่นี้พิศนุโลกนะฮะ
พิจิตรเนี่ยมีร้านขายไอศครีมอยู่ในห้างแห่งหนึ่ง
กล้องวงจรปิดดูสิฮะ ช่วงกลางดึกเหมือนกันนะเที่ยงคืนนะ
แต่เขามีกล้องวงจรปิดอยู่ โอ้โหมันสั่นอย่างเงี้ย สี่ห้า
วินาที ดูดูขวด
โอ้โหทุกผู้ชมครับ ถ้าดูจากแผนที่ของกรมทรัพยากรธรณีนะครับ
จะเห็นรอยเลื่อนมีพลังในประเทศไทยทั้งหมดเนี่ยสิบหกกลุ่มรอยเลื่อนนะฮะ
กลุ่มรอยเลื่อนนะครับคือไอ้รอยเลื่อนเหล่านี้เนี่ยมันมีอยู่แล้วนะฮะ
ในพื้นที่ภาคเหนือภาคกลางภาคใต้ตามกราฟิกในหน้าจอนะครับ
แต่ที่พิศนุโลกเมื่อคืนนี้หรือว่ารับรู้ไปถึงพิจิตรกับกำแพงเพชรนะครับ
มันไม่มีพื้นที่ปรากฏรอยเลื่อนเลยนะฮะโดยเฉพาะที่ตำบลไผลล้อม
อำเภอบังกระทุ่มจังหวัดพิศนุโลกทั้งที่แผ่นดินไหวครั้งนี้
มีจุดศูนย์กลางอยู่ที่ตำบลไผลล้อม แต่ไม่ปรากฏรอยเลื่อนเลย
ไม่มีเส้นรอยเลื่อนเลยเพราะฉะนั้นนี่เป็นเรื่องใหม่
ที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนในพื้นที่ตรงนี้นะครับ
ทางอธิบดีกรมอุตุนิยมวิทยา นางสาวชมภารีชมพูรัฐ
บอกว่าสาเหตุที่เกิดขึ้นมันเกิดจากรอยเลื่อนที่ไม่เคยสำรวจมาก่อน
หรือรอยเลื่อนใหม่นะฮะที่มองไม่เห็นมันซ่อนตัวอยู่ใต้ดิน
ไม่ได้อยู่ในแผนศึกษารอยเลื่อนมีพลังของกรมทรัพยากรธรณีมาก่อน
แล้วก็ไม่เคยเกิดแผ่นดินไหวมาก่อนในรอบหนึ่งร้อยปีด้วย
ตรงนี้ไม่เคยเกิดไม่เคยรับรู้มาก่อนเลย
เราก็ลงไปคุยกับชาวบ้านในพื้นที่นะครับตำบลไผลล้อม
อำเภอบังกระทุ่มที่จังหวัดพิศนุโลกส่วนใหญ่ก็ตกใจแล้วฮะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเพราะเขาไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้มาก่อน
ไม่เคยมีการไหวไม่เคยมีการสั่นไม่เคยรู้สึกได้มาก่อน
บางคนบอกตอนเกิดเหตุหลับอยู่นึกว่าใครมาปลาระเบิดแถวบ้าน
ไม่คิดว่าเป็นแผ่นดินไหว เพราะแถวนี้มันไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน
ทรัพย์สินไม่มีอะไรเสียหายนะครับทุกผู้ชมครับ
แต่ทีนี้พอเขารู้ข่าวกันว่ามันคือรอยเลื่อนที่ซ่อนตัวอยู่มานาน
เพิ่งมาไหวเนี่ยฮะร้อยปีเนี่ยฮะ
เขาบอกตกใจนะฮะทีนี้จะทำยังไงกันต่อล่ะ
พตัวสันตั้งนาน
ลุกกันหมดเลยนี่ดู

ปลามันยังตื่นเลย คือมันเป็นเรื่องใหม่ของคนในพื้นที่ตรงนี้จริง
แล้วยังบอกว่ามันเป็นรอยเลื่อนใหม่ที่เพิ่งเจอนะเพิ่งเกิดเกิด

ข้างหน้าแหละเรื่องของการก่อสร้างอาคารบ้านเรือนตึกสูงอย่างนี้ค่ะ
ถูกต้องฮะ ก็ต้องตระหนักแล้วว่ามันมีโอกาสแผ่นดินไหวได้อีก
แล้วเกิดบ้านเราอยู่ตรงนี้อยู่แล้วเนี่ยอืม
ทำยังไงล่ะทีนี้ อดกังวลไม่ได้นะครับทุกผู้ชมครับ ค่ะ
นี่ฮะหลายที่นะฮะเขาก็โพสต์กันนะเขาไปดูกล้องวงจรปิดในบ้านของเขานะ
พอเขาตื่นมาแล้วตอนเช้าโอ้ยมันมันเป็นแผ่นดินไหวเลยเนี่ย

ดูเหล็กราวบันไดต่างเห็นไหมฮะเหล็กกั้นต่าง
นี่อยู่กันหลายคนทำอะไรกันเนี่ยคุณเขียนมาสอน
โอ้โห กำลังกดมือถือกันอยู่เลย แล้วก็งงกันนะ
เอ๊ะมันอะไรรถรถผ่านหรือใครมาปลาระเบิดหรืออะไรยังไง
ทุกผู้ชมครับมีเจ้าของบ้านหลังที่มีกล้องวงจรปิดที่แมวสะดุ้งนะฮะ
คุณมนต์สิชานะครับนี่ฮะวันนี้เราไปคุยด้วยนะครับ
บอกทำตัวไม่ถูกเลยยิ่งรู้ว่าบ้านที่อยู่อาศัยทุกวันนี้
ใต้พื้นดินมีรอยเลื่อนใหม่อยู่เนี่ยมันหวาดระแวงไปหมดแล้ว
จากนี้ไปเนี่ย เวลาเกิดฟ้าร้องได้ยินเสียงอะไร
สงสัยคงต้องวิ่งหนีออกจากบ้านกันก่อนแล้ว
แปลกใจแหละ เพราะว่าเราไม่คิดว่าพื้นที่บ้านที่เราอยู่อาศัยมันเป็นพื้นที่ที่มันจะเกิดแผ่นดินไหวได้อะรู้ว่ามีรอยเลื่อน แล้วยังไงต่อล่ะ แล้วเราที่เป็นประชาชนทั่วไปจะทำยังไงล่ะ บ้านเราพังแล้วจะเป็นยังไง แล้วบ้านเราจะพังไหมทุกอย่างมันก็แบบงงไปหมดทำตัวไม่ถูก อืมจริงเลยค่ะแล้วคนในพื้นที่ก็สงสัยว่า
แล้วยังไงต่อ แล้วบ้านที่อยู่กันเดิมนั่นน่ะสิ

ยังไงกันต่อ เพราะเราก็

เราก็ไปสอบถามผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรรังสรรเกตออดนะฮะ
ท่านเป็นอาจารย์ประจำสาขาวิชาภูมิศาสตร์

อาจารย์บอกว่าบริเวณนี้เนี่ยมันจะมี
แนวการเคลื่อนตัวของเปลือกโลกขนาดเล็กอยู่
มีโอกาสได้รับการถ่ายทอดแรงจากความเครียดสะสมของแนวเลื่อนแนวเลื่อนหลักใกล้ๆ
ซึ่งถือว่าเป็นการรักษาสมดุลของแผ่นเปลือกโลกนะฮะ
ประชาชนไม่ต้องตระหนกจนมากเกินไป
มันอาจจะมีลักษณะแบบนี้บ้างนะครับ
นี่ร้อยปีก็เพิ่งเกิดตรงนี้นะ
นายกล้าหารทารักษาผู้อำนวยการแขวงทางหลวงชนบทพิศนุโลกบอกว่า
ความรุนแรงที่เกิดขึ้นในขณะนี้
ถ้าทางวิศวกรรมศาสตร์ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่นะครับ
เพราะพิศนุโลกไม่ได้อยู่ในรอยแยกวงแหวนไฟหรือว่ารอยเลื่อน
รวมถึงสะพานใหญ่ทุกแห่งด้วยนะครับ
ความมั่นคงแข็งแรงของเขื่อนแควน้อยแล้วก็เขื่อนขนาดเล็กต่าง
แต่ตอนนี้ที่ตรวจสอบไปยังไม่มีจุดไหนได้รับผลกระทบนะครับ
แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้นี่แม่จังหวัดพิศนุโลกนะครับ
แคนดิเดตนายกของพักเก้าไกล
จะลงพื้นที่ไปพบปะประชาชนพอดีนะครับ
ก็เดี๋ยวจะได้พูดคุยกันด้วยนะเรื่องนี้ นะคะ